ของนักร้องนะคะคุณเบสวีซึ่งเป็นนักร้องแล้วก็พิธีกร
เฟื่องอารมณ์ก็ได้ไปร่วมพิธีรดน้ำศพแล้วก็
บอกว่าเสียดายกับการเสียชีวิตที่อายุยังน้อย
เป็นการเสียชีวิตกระทันหันด้วยโรคปอดติดเชื้อนะคะ
ก็มีคนบันเทิงเนี่ยไปร่วมแสดงความอาลัยรดน้ำศพกันจำนวนมากด้วยเหมือนกัน
เป็นบรรยากาศบริเวณสาราการประเรียนวัดโบดย่านซื่อ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเมื่อช่วงเย็นวันนี้

มีบรรดาเพื่อนฝูงเข้าร่วมพิธีรดน้ำศพเบสวีพัชรยากร
นักร้องและพิธีกรรายการข่าววัย สามสิบหก ปีที่เสียชีวิตอย่างกระทันหันนะคะ
หลังป่วยเป็นไวรัสตับอักเสบแล้วก็มีอาการปอดติดเชื้อ
เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
หลังจากนั้นเมื่อออกจากโรงพยาบาลเพียงวันเดียวก็ต้องกลับเข้าไปอีกครั้งค่ะ
แต่ว่าอาการซุดลงแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด
ด้านนักร้องชื่อดังคุณชรัตน์เฟื่องอารมณ์ก็เล่าว่า
รู้ข่าวการเสียชีวิตของเบสวีเมื่อช่วงค่ำวันศุกร์
รู้สึกตกใจเพราะว่าอายุยังน้อย
หลังสอบถามเพื่อนก็ทราบอะค่ะ
ว่าระยะหลังเนี่ยเบสเนี่ยเบสวีเนี่ยเขาทำงานหนัก
ทำงานหนักด้วยพักผ่อนนอนน้อยด้วย
ซึ่งทางญาติก็มีการกำหนดสวดพระอภิธรรมศพสามคืน
แล้วก็จะชาปนกิจศพในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะคะ
สำหรับเบสวีเป็นนักร้องมีผลงานหลายอัลบั้มนะคะ
ล่าสุดเนี่ยมีการออกอัลบั้มคู่กับคุณชรัตน์เฟื่องอารมณ์ด้วย
เป็นอัลบั้มเพลงประกอบละครนะคะ
แล้วก็ยังเป็นอดีตพิธีกรผู้ประกาศข่าวของสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งด้วย
ก่อนจะผันตัวไปเปิดร้านอาหารที่จังหวัดอ่างทองนะคะ